เรื่องราวของโชคลาภเนี่ยก็ต้องมาแล้ว
ใกล้สิ้นเดือนแบบนี้แล้วหลายคนก็ขอกันมาเยอะเลยจริง
เดี๋ยวพา ไปดูเรื่องราวของความเชื่อครับ
เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่ามันจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าเราจะพาไปดูต้นจันทร์ที่มีอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปี
ชาวบ้านเขาบอกว่าโค้นยังไงก็โค้นไม่ลงไม่หัก

ไปดูต้นจันต้นนี้นะคะเขาว่ากันว่าเป็นต้นจันอาถรรพ์
ตำบลบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
เป็นต้นจันโบราณมากเพราะว่าอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปีอย่างที่บอกไป
ขึ้นอยู่บริเวณสวนหลังบ้านของคุณป้ากาหลงสมศักดิ์
ต้นจันนี้นะคะขนาดเนี่ยใหญ่ประมาณห้าคนโอบ
ใหญ่มากแล้วก็สูงราวยี่สิบถึงยี่สิบห้าเมตร
แล้วถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูดีนะที่เขาชี้อยู่เนี่ยนะคะ
จะพบว่าด้านโคนต้นเนี่ยมันจะมีร่องรอย
ที่เหมือนเกิดจากการใช้เลื่อยยนต์มาตัด
จนเป็นรอยที่เห็นชัดมาก แล้วก็ส่วนของต้นเนี่ย ครับ
มันหักลงมานิดหนึ่ง คุณป้าบอกว่าเกิดจากว่า อืม
มันมีพายุลมแรงเมื่อปีก่อนและประกอบกับว่า
ต้นนี้มันเก่าแก่มาก ความแก่มาก สามร้อยปี
ก็เลยมีบางส่วนนะบางส่วนที่มันหักโค้นลงมา
แต่คุณป้ากาหลงเนี่ยเขาก็เล่าอีกว่า
คุณป้าเห็นต้นจันต้นนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ตั้งแต่เกิดเนี่ยก็เห็นแล้วจนเมื่อหลายปีก่อนนะคะ
จ้างคนงานมาตัดทิ้งเพราะเห็นว่าต้นไม้อายุมากแล้ว
กลัวจะหักลงมาทับผลไม้ที่ปลูกเอาไว้อะนะ
พอคนงานเนี่ยมาเลื่อยตรงโคนต้นที่ชี้ให้ดูเนี่ยนะคะ

เลื่อยหยุดทำงานเองอัตโนมัติเลย

เลื่อยอยู่ดีก็หยุดเลย แล้วก็พยายามลองถึงห้าครั้งแล้ว อืม

อยู่ดีก็ดับเองเลย เป็นความเชื่อนะคุณป้าเล่าแบบนี้
พอตกกลางคืนคืนนั้นตอนที่นอนหลับอยู่
คุณป้าบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงผู้หญิงเนี่ย
มาบอกตัวเองว่าไม่อยากไปไหนเพราะว่าอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
คุณป้าก็เลยตื่นมาแล้วก็คิดว่า
หรือว่าจะมีนางไม้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้แห่งนี้หรือเปล่า
ก็เลยอะนะคะไปเล่าให้เพื่อนฟัง

มาช่วยกันโอบล้อมต้นจันทร์

ขอโชคขอลาบกับต้นจันโบราณ
ปรากฏว่าชาวบ้านเขาถูกรางวัล
ได้เงินมาหลายหมื่นบาทเลย
พอถูกแล้วข่าวนี้ก็แพร่สะพัดออกไปทั่วเลยนะคะ
ก็เริ่มมีชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงเนี่ย
ยอยเดินทางมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบ
ตัวเองก็บอกว่าไม่ได้ห่วงห้ามอะไรนะ
แต่ขออย่างหนึ่งอย่าจุดทูบอย่าเอาแป้งมาถู
เพราะว่าใช ต้นไม้มันจะได้โตมันจะ ได้มี่ ที่อยู่ของมัน
อย่าไปรบกวนมาขอได้นะคะ
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย

เยอะมาก เยอะ ห้าคนโอบนี่คุณใหญ่มากนะคะคุณ ค่ะ เออ
จริงเป็นต้นไม้เก่าแก่สามร้อยปีอะค่ะ ครับ